จากกรณีดราม่าที่โรงพยาบาลพระรามสองถูกกล่าวหานะครับว่า
ปฏิเสธการรักษานางสาวช่อลัดดาสาวที่ถูกสาดน้ำกรด
จนเป็นผลให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ล่าสุดมีเหยื่ออีกรายนะครับร้องเรียนผ่านทางไทยรัฐทีวีว่า
ลูกป่วยฉุกเฉินเกี่ยวกับระบบสมอง
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนกลางดึก
แต่พ่อที่นำตัวลูกไปส่งโรงพยาบาลมีเงินติดตัวไปแค่ หนึ่งพัน บาท
โรงพยาบาลยื้อการรักษาจนลูกกลายเป็นเจ้าชายนิทา

เรื่องนี้ไทยรัฐทีวีของเราก็รับเรื่องร้องทุกข์
จากนายสมยศหมัดลังนะครับ
ซึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าเมื่อปี๕๗
ลูกชายคนเดียวป่วยฉุกเฉินเกี่ยวกับระบบสมอง
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งกลางดึก
แต่ขณะนั้นนะครับนายสมยศมีเงินติดตัวไปแค่ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งทางโรงพยาบาลระบุว่าหากผ่าตัดสมอง
จะมีค่าใช้จ่ายอย่างต่ำ ห้าแสนบาท
ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ยื้อการรักษา

ในที่สุดลูกชายก็ได้รับการผ่าตัดในช่วงเที่ยงของอีกวัน
ตัดสินใจย้ายลูกไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐอีกแห่งหนึ่ง
นอนพักรักษาตัวอยู่ได้อีกประมาณห้าเดือน

รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษา
มากกว่า สอง ล้านบาทแล้วนะครับ

คือพูดง่ายว่าเขาดำเนินธุรกิจ
เขาดำเนินธุรกิจนะ แล้วคุณมีเงินไม่มีเงินเนี่ยคือเป็นปัจจัยหลักของเขาเลยจริงๆ
แพทย์เองแพทย์ที่รักษาลูกผมเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าขอให้เขาเห็นใจเขาด้วย
ถ้าคุณพ่อพูดง่ายเขาพูดง่ายเขาไม่พูดตรงนะเขาบอกขอให้เห็นใจเขาด้วย
คือตอนนั้นผมบอกว่าผมมีเงินอยู่พันเดียวเขาก็พูดว่าขอให้เห็นใจเขาด้วยผมเป็นลูกจ้างเขา
ก็คือจริยธรรมจัญญาบันนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะสำหรับเขาเนี่ย
เพราะว่าถ้าเขาดำเนินการรักษาไปแล้วไม่มีอย่างที่ใครจะมีเจ้าภาพจ่ายตังค์
ใครจะมีเจ้าภาพจ่ายอะถ้ามันรักษาได้ทันเนี่ยมันค่าใช้จ่ายไม่ใช่อุปสรรคเนี่ย
มันก็ได้ผ่าไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างสินแพทย์เนี่ยเขาก็มองเคสผมว่า
คุณมีอยู่แค่พันเดียวแล้วคุณไปโรงพยาบาลแล้วผมจะไปรับผิดชอบให้คุณไหว
ผมไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมค่าใช้จ่าย คุณเท่าไหร่อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้
เขาก็บอกอย่างนั้นนะว่ามันมันเกินมันไม่ใช่หน้าที่เขา
คุณผู้ชมครับกรณีนี้คือไม่ใช่เกิดที่โรงพยาบาลพระรามสองนะ
เพราะเห็นว่าเป็นกรณีคล้ายกัน

คุณสมยศพยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรม

กระทั่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ออกเอกสารรับรองว่าลูกชายเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตจริง

ตามนโยบายของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ตัวคุณสมยศก็นำเอกสารมาเบิกกับทางโรงพยาบาลเอกชน
ที่เขาได้จ่ายเงินค่าผ่าตัดไปรวม๓แสนบาท
แต่ทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น ปฏิเสธการคืนเงินทั้งหมด โดยคืนเงินให้แค่ ห้าหมื่น บาท ตัวคุณสมยศก็เลยนำเอกสารกลับไปที่สปสชอีกครั้ง แล้วก็ได้รับคำตอบว่าต้องฟ้องร้องโรงพยาบาลเอาเอง เพราะว่า
เอกชนเนี่ยคุณ คุณสุดปรีดามหายศผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
สอบถามเรื่องนี้จากนายอัธพรลิ้มปัญญาเลิศ

เปิดเผยนะครับว่ากรณีนายสมยศกับลูกเนี่ย

ซึ่งยังไม่มีโครงการรักษาโรคเร่งด่วนฉุกเฉินหก อาการ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ที่โรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้
คือยังไม่มีนโยบายตรงนี้นะครับ

ไม่สามารถเบิกเงินได้เต็มจำนวน

รัฐบาลได้ขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน

สามารถเรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลก่อนได้

โดยสปสชอีกบางส่วน
ส่วนใหญ่จะเกิดปัญหากับโรงพยาบาลเอกชน

จ่ายคืนเต็มจำนวนได้

รักษาโรคเร่งด่วนฉุกเฉิน
อาการฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

ขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน

แต่ก็ต้องดูด้วยว่าโรงพยาบาลเอกชน

ให้ความร่วมมือกับโครงการนี้